มีคนถามกันเยอะแล้วก็ให้ความสนใจกันก็คือการจัดตั้งรัฐบาลนั่นเองนะคะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยวันนี้ก็มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามนะคะว่า
อ้าวสอสอในพักจะไปโหวต นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ให้เพื่อไทยเนี่ยแล้วมีการพูดคุยกันถึงตำแหน่งรัฐมนตรีกันหรือยัง
พลเอกประวิตรเองเนี่ยจะไปโหวตด้วยหรือไม่เนี่ยค่ะเป็นภาพก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
ซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์พลเอกประวิตรนะคะ ว่าสสพลังประชารัฐจะร่วมโหวตให้เพื่อไทยทั้ง สี่สิบ คนเลยหรือไม่
ถามถึงการแบ่งโคต้าคณะรัฐมนตรีรวมถึงท่านมีความพร้อมที่จะได้รับตำแหน่งด้วยหรือไม่
เอาไปฟังแล้วไปดูท่าทีของพลเอกประวิทย์กันหน่อยค่ะ
พลังประชารัฐจะไปหมดป่ะครับท่าน เห็นไหมคะก็เดินไปเลยไม่ได้ให้คำตอบอะไรกับนักข่าวนะคะ
เนี่ยค่ะนักข่าวจริงนักข่าวเจอท่านนะ
ก็ถามทุกครั้งแ ต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไร จากท่านนะคะ ใช่ ครับ
และดูเหมือนว่าคนที่ให้คำตอบในส่วนของพลังประชารัฐ
ที่ชัดจะมาจากคุณไผลลิกซะมากกว่า
คุณไผลลิกสสพลังประชารัฐที่เป็นคนบอกเลยว่า
สสพลังประชารัฐจะยกมือโหวตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทย
แบบยังไม่มีเงื่อนไขนะคะซึ่งวันนี้ก็ออกมาย้ำว่า
สี่สิบ สสของพลังประชารัฐจะโหวตแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยโดยไม่มีข้อแม้ใด
เพราะว่าต้องการทำให้เกิดรัฐบาลให้เร็วที่สุด
วันนี้ก็เปิดเผยเพิ่มค่ะบอกว่าเนี่ยล่าสุด
ได้เสียงสอสอเพิ่มอีกเจ็ดเสียง
ที่จะช่วยโหวตให้กับแคนดิเดตจากภักดิ์เพื่อไทย
แต่ขอยังไม่บอกว่าเป็นสวสายไหน
ส่วนจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบในเดือนสิงหาคมนี้เลยหรือไม่
ไผ่บอกว่าการเมืองเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน
ถ้าคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ทำให้โหวตได้
ก็น่าจะทำได้เพราะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมค่ะ